ตาร์ทด้วยลูกทุ่งก็ขอลูกทุ่งต่อเลยละกันนะ
กลับมาซื้อไอ้นั่นมาฝากน้อย

ลินจี้ ถูกต้องค่ะนี่แหละค่ะ
เพลงฮิตของลูกทุ่งสาวพี่นุ้ยสุวีน่าคุณผู้ชมเออนะคะ

เลขมงคลวันที่เก้าเดือนหกนะฮะ

ชวนทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐไปไหว้ขอพรพ่อพิคเนธกันหน่อย
นุ้ยเนี่ยเป็นสาวใต้ตาคมนะ
แต่บอกเลยว่าศรัทธามากองค์พระพิคเนธ

ความรู้สึกพี่นุ้ยคือรู้สึกว่าตัวเองเหมือนเป็นลูกเลย
โดยเฉพาะการที่เป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงในทุกวันนี้นี่นะ

ก่อนจะมาประกวดเป็นนักร้องก็ไปขอพรกับองค์ท่านด้วยว่า
ให้สมหวังทำตามความฝันให้สำเร็จ
แล้วก็ยังไงสมหวังดังใจพี่แจ๊ค
ก็เลยทำให้เชื่อว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกสาวองค์พ่อพระพิคเนธแน่นอน
แล้วทุกครั้งที่ผีเศร้าฉันนะ
ขึ้นมากรุงเทพตะเวนเลยค่ะไปเลย
ตรงในศักดิ์สิทธิ์มีองค์พระพิคเนตไปเม็ดเลย

โดยเฉพาะเดือนนี้ไปให้หมดเลยพี่นุ้ยบอกว่าไหว้เยอะหน่อย

อยากให้พ่อพิคเนธช่วยประธานพรให้เป็นสิริมงคล
แบบไหนยังไงไปฟังค่ะ แล้วรู้สึกว่าตัวเองเป็นเป็นเหมือนลูกสาวของท่าน รู้สึกได้ว่าว่าพ่อ ขออนุญาตขออนุญาตเรียกพ่อนะคะอยู่อยู่กับเรานะคะ
มันเป็นเหมือนพลังที่ที่ส่งมาจากแรงศรัทธาของเราอะนะพูดมาว่า เลขประสบความสำเร็จก็คือเลขประจำองค์พระพิฆเนศคือเลขหกนุ้ยก็เลยชอบ ชอบเลขหกมากตัวนุ้ยอะเกิดเดือนนี้ด้วยนะคะก็คือเดือนมิถุนาก็เป็นหกก็คือเป็นเดือนที่หกแล้วเกิดวันที่สิบห้ามิถุนา

นะโมตัสสะ เขาบอกแล้วมีเลขมงคลอยู่ในใจ

มันแบบเหมือนเสริมดวงเสริมบารมีกันไป

หลายเลขเหลือเกินนะคุณผู้ชมนะ